มาดูอีกบ้านหนึ่งดีกว่าบ้านนี้ลูกสองเข้าไปแล้วนะคะ
สำหรับคุณเบ้นพรชิตาค่ะตอนนี้เนี่ยกำลังอุ้มท้อง
ลูกคนที่สองมาได้สี่เดือนกว่าเบบีคนนี้ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ
บอกเลยว่างานนี้พ่อมิคห่วงแน่นอนค่ะแล้วคุณเบ้นบอกว่าออกอาการแพ้ท้องแปลกด้วยนะคะ
สำหรับท้องสองแล้วค่ะไม่เหมือนสมัยที่มีน้องปรีมนะคะ
พี่สาวคนสวยท้องแรกนี้นะคะที่สำคัญค่ะ
คุณเบ้นก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าลูกคนที่สอง
อย่างที่ทราบกันว่าเป็นผู้หญิง
งานนี้เนี่ยพ่อมิ๊กจะว่ายังไงแล้วน้องพี่สาวอย่างน้องปริมเนี่ย
ห่วงน้องแล้วก็จะตื่นเต้นขนาดไหนเดี๋ยวไปฟังคุณเบ้นเลยค่ะ
เป็นไม่แพ้ท้องอะพอไม่แพ้มันก็สบาย
คือคนแรกเบ้นกินแบบอะไรมานี่คือแบบแฮปปี้มาก
อยากกินทุกอย่างแต่ท้องนี้เป็นแบบไม่ค่อยอยากกินอะไรเท่าไหร่

บอกไปแล้วแต่ไม่รู้เขาเข้าใจไหมนะ
แต่ก็บอกเขาไปแล้วเพราะว่าตอนเช้าทุกวันก็จะพยายามแบบ
เบบีหอมน้องยังหอมน้องนะลูกก่อนนอนอะไรอย่างนี้

คือเบ้นอยากได้สองคนผู้หญิงเพราะว่าเบ้นรู้สึกว่าอย่างน้อยโต

พอมิ๊กพูดว่าใช่สิเราคงเป็นหมาหัวเน่าไปเลย
เพราะว่าไม่มีใครเข้าข้างเขาทุกคนเข้าข้างแม่หมดเลย
มีลูกสาวสองคนก็น่ารักดีไปอีกแบบนึงนะคะ
เชื่อว่าพ่อมิ๊กเนี่ยอาจจะลดความฮา